เอาเรื่องนี้เตือนกันเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ

อย่าปล่อยเอาไว้ตามลำพังนะคะ
แม่เนี่ยเดินไปเก็บผักที่สระน้ำของหมู่บ้าน

ปรากฏว่าลูกเนี่ยตามไปแม่ไม่รู้ค่ะ
หาไม่เจอสุดท้ายลูกจมน้ำอยู่ในสระนั่นแหละค่ะ
มันเป็นแบบความสูญเสียที่มันประเมินไม่ได้จริง

แง่ความรู้สึกของคนเป็นแม่ค่ะ
เนี่ยค่ะตำรวจสพเทพสถิตและทีมกู้ภัย
ช่วยกันงมร่างของน้องต้นกล้านะคะอายุสองขวบ

ซึ่งเป็นสระเพื่อการเกษตรในหมู่บ้านลาดชัน
อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิค่ะ
สระนี้กว้างห้าสิบเมตรลึกสามเมตร อื้อหือ
คือพอแม่เห็นร่างน้องก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
มันก็สร้างความสะเทือนใจให้กับทุกคนนะคะ
ประดาน้ำค้นหาร่างสองชั่วโมง
สุดท้ายเนี่ยพบร่างของน้อง
สภาพคือจมน้ำขาดอากาศหายใจเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
คุณต้อยค่ะแม่ของน้องต้นกล้าบอกว่าตอนเย็นเนี่ยก็เห็นลูกชายเล่นอยู่หน้าบ้านไม่ได้สนใจอะไร
ก็ออกจากบ้านไปเก็บผักตรงนี้ค่ะ
ตรงสระน้ำนี่แหละจะเอามาทำข้าวเย็น

ก็เดินตามมาด้วยเดิน ตามแม่มา ฮะ

คือไม่เจอลูกก็สังหรณ์แล้วโอ้โหตัวเล็กนิดเดียว

แล้วจนสุดท้ายมาตรงจุดที่สงสัยที่สุดก็คือสระน้ำนี่แหละ

แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะเจอจริงนะคะ
ร่างของน้องอยู่ในสระนี้จมมาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
บอกเสียใจมากไม่คิดว่าลูกจะจากไปด้วยวัยเท่านี้ค่ะ

นี่คงเป็นอุทาหรณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับคนดูแลเด็กเล็กจริงค่ะ